พูดถึงโรงพยาบาลสิริราชแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะคะ
ที่อยู่ในความทรงจำของประสบกรณิกรไทยตลอดช่วงระยะเวลา สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมา
เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ประทับรักษาพระอาการประชวรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก่อนเสด็จสวรรคตค่ะ
นอกจากเรื่องราวบรรยากาศในช่วงนั้นแล้วเนี่ยนะคะไทยรัฐทีวีก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณ

ทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยากว้างไกล หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่เห็นอยู่นี้
เป็นอีกจุดหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟสู่โรงพยาบาลสิริราช
ทั้งรถไฟชาญเมืองสายสีแดงอ่อน
ส่วนต่อขยายสิริราชตลิ่งชัน
รถไฟฟ้ามหานครสายสีส้ม
ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่โรงพยาบาลศิริราช และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน บางซื่อท่าพระ
ผ่านจุดต่อรถโรงพยาบาลสิริราช

จะทำให้การจราจรโดยรอบโรงพยาบาลดีขึ้นมาก

ก็จะเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
เมื่อเข้าไปยังโรงพยาบาลสิริราช
จะเห็นพระราชานุสวรีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร
อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก
ซึ่งเป็นอีกจุดสำคัญที่ผู้คนต้องไปกราบไหว้สักการะ
ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าศาลาสิริราชร้อยปี

สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

บ่งบอกถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามของรัชกาลที่เก้า
ในฐานะที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกระตันยู
คนไทยส่วนใหญ่มีโอกาสได้เห็นราชการที่เก้า
ทรงสักการะพระราชานุสวรี
และพระรูปหล่อทั้งสองพระองค์นี้อยู่บ่อยครั้ง

จะมีประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่ามาเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท

ปัจจุบันลานพระราชบิดาปกคลุมไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น
ไปด้านซ้ายและขวาจะเห็นสีตรังต้นไม้ของพ่อ
ซึ่งรัชกาลที่ เก้า ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ หก สิงหาคม
และได้เสด็จลงจากที่ประทับอาคารเฉลิมพระเกียรติ
มาทอดพระเนธต้นสีตรังทั้งสองอย่างต่อเนื่อง
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ถ่ายทอดเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ที่รัชกาลที่ เก้า ทรงมีต่อโรงพยาบาลศิริราชให้ฟังว่า
พระองค์ทรงห่วงใยผู้ป่วยที่เดินทางมารับการรักษา
จึงมีพระราชดำริให้แยกท่อน้ำทิ้งออกจากท่อน้ำฝน
และสร้างบ่อพักน้ำป้องกันผู้ป่วยได้รับเชื้อจากน้ำท่วมขัง
และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
สร้างพื้นที่ให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อีกส่วนหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งทรง พระราชทานมาอย่างต่อเนื่องมาตลอด
ตั้งแต่ช่วงที่เข้ามารับการถวายการดูแลจนถึงปัจจุบันนี้
ก็คือการสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช
ท่านพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ก็หลายครั้ง
พระราชทานนามอาคารที่เกี่ยวข้องกับการให้การดูแลผู้ป่วยด้อยโอกาสก็หลายครั้ง
และสุดท้ายก็คืออาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา
สำหรับอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้
นับเป็นสถานที่สุดท้ายที่ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไว้ให้จัดสร้างขึ้น
ขณะเดียวกันนามพระราชทานที่มีความหมายอันลึกซึ้งถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
จะเป็นอนุสรณ์ให้คนไทยได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ เก้า ตราบนานเท่านาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน